เหตุการณ์บนท้องถนนเป็นเสี้ยววินาทีจริง
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ที่นครปฐม
เด็กสองคนค่ะเด็กผู้ชายอายุเก้าขวบเป็นพี่
พาน้องไปซื้อขนมกำลังจะเดินกลับบ้าน

โดนรถชนรถกระบะมาชนแบบเต็มจนน้องกลิ้งเลยนะคะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อเดี๋ยวดูภาพค่ะ
โอ้โหเนี่ยชนเต็มน้องกลิ้งเลยนะ

วิ่งกลับมาแล้วสิ่งแรกที่ทำก็คือมาหาน้องของตัวเอง

นี่คือถนนสายบางเลนลำพญาตำบลบางเลน

พี่ชายที่วิ่งข้ามถนนไปแล้วโดนรถชน
ก็คือน้องโจนะคะอายุแค่เก้าขวบ

พาน้องสาวกลับจากซื้อขนมที่ร้านในปั๊มน้ำมัน

กระบะก็เลยพุ่งชนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ
แล้วน้องก็วิ่งมาหาน้องสาวที่ยืนร้องอยู่ริมทาง

สรุปคือน้องโจคือรอดแบบ

แต่น้องรอดแล้วก็เหมือนกับไม่เป็นอะไรเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสามกุมภาพันธ์ห้าโมงเย็น
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณแม่ของน้องโจค่ะ

แม่บอกว่าน้องโจคือเด็กชายพานุพัฒน์

นะคะแล้วแม่ไม่รู้เรื่องเลย
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุลูกมาขอเงินยี่สิบบาทไปซื้อขนม

ปกติลูกก็จะซื้อขนมซอยแถวบ้านก็ไม่ได้คิดอะไร
กว่าจะรู้ว่าน้องโจโดนรถชนคือเช้าสิบสี่กุมภาพันธ์
รู้ได้ยังไงก็คือแม่พาน้องโจไปส่งที่โรงเรียน
กลับมาบ้านลูกสาวคนเล็กก็คือน้องสาวน้องโจที่อยู่ในเหตุการณ์
มาบอกแม่แม่แม่พี่โจโดนรถชน

แม่ก็ตกใจว่าโอ้โหเดินกันไปทำไมถึงตรงนั้น
แล้วก็มีแม่ค้าแถวนั้นมาถามค่ะ
ว่าลูกชายอาการเป็นยังไงบ้าง

ภาพที่เห็นแม่ช็อกเลยนะคะ

แต่ปรากฏว่าพอไปโรงพยาบาล

ช้ำในแล้วก็สี่ข้างเนี่ยเป็นรอยแบบนี้

คุณหมอบอกว่าต้องระวังดูอาการสักเจ็ดวันก่อนนะ

คุณแม่ก็ขอโทษลูกที่ดูแลไม่ดี

ช้ำข้างในอะค่ะ แผลข้างนอกคือไม่ได้มีอะไรเลย ค่ะ ก็คือปลอดภัย

หมอก็ให้ดูอาการเจ็ดวันค่ะ

แม่ก็ขอโทษสังคมนะคะที่แม่ดูแลน้องไม่ดี
ก็หลังจากนี้ไปแม่ก็จะดูแลน้องให้ดีกว่านี้
ระมัดระวังเรื่องการน้องออกไปข้างนอกไปซื้อขนมอะไรอย่างนี้ค่ะ

แม่เชื่อว่าเพราะบารมีของเหรียญหลวงพ่อสวัยที่น้องโจห้อยคอเอาไว้นะคะ
นี่ค่ะน้องโจก็ให้นักข่าวของเราได้ดูก็เลยรอดแบบปฏิหาร
ก็เห็นภาพแล้วก็น่าตกใจนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะ

คุณแม่ก็เพิ่งทราบด้วยแหละว่าลูกชายไปเจออุบัติเหตุมานะฮะ

บางทีเหมือนกับหลายคนที่ล้มฟุบหัวฟาดพื้นบางทีคิดไม่เป็นอะไร